ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะมีความทุกข์ใจเป็นความทุกข์ใจที่ผ่านมา สิบห้า ปีแล้ว เพราะเธอถูกคัดชื่อออกจากทะเบียนราษฎร์ในคดีที่เธอบอกว่าตำรวจบอกว่าเธอถูกแทงจนเสียชีวิตทำให้ตอนนี้เธอไปทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยนะคะ และความทุกข์ใจนี้มันพอกพูนมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะช่วงที่เธอเมา เมื่อวานนี้เธอเมาค่ะ เมาอีกแล้วเนี่ยนะคะ

สายเลยสรุปไปเจอต้นสายแล้วแล้วก็ต้องตามไปไปให้เจอตัวเนี่ยนะคะ

นางสาววารุณีอายุห้าสิบเอ็ดปี
พอไปถึงพยายามพูดคุยพยายามขอร้อง
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้คุณวารุณีโทรไปป่วนหนึ่งเก้าหนึ่ง
แล้วมันยิงสายตรงไปที่สพด่านซ้าย

ไม่ยอมหยุดเลยทำให้คนที่จะโทรเข้าไปแจ้งความเนี่ย
โทรไปไม่ได้ตำรวจก็เลยต้องมาถึงที่

มึนเมาและพยายามคุยตำรวจพยายามคุยก็โวยวาย
บอกว่าตำรวจไม่ช่วยเลยตำรวจไม่ช่วยเลยเธอเดือดร้อน
ตำรวจก็ถามใจเย็นบอกใจเย็น
มีเรื่องอะไรครับข้องใจไหนไหนเล่าให้มาเล่าให้ฟังหน่อยสิ
คุณวารุณีก็เลยเล่าให้ฟังว่า

เพราะว่าสถานภาพของฉันเป็นคนตายมาสิบห้าปีแล้ว
ตำรวจทำคดีที่เธอเคยถูกแทงในพื้นที่
อำเภอหนองปลือจังหวัดชนบุรี
หลังจากนั้นค่ะหลังจากคดีจบสิ้นไปแล้ว
ถูกคัดชื่อออกจากทะเบียนราชจนถึงทุกวันนี้
ทำให้ไปทำอะไรก็ไม่ได้เพราะไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน
ไม่มีสิทธิ์อะไรเลยฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ โทรไปปรึกษา ไม่มีบัตรเอลตายเอลเป็นคนตายเนี่ยตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อ๋อเป็นคนตายแล้ว ทุกวันนี้เป็นคนเถื่อนไปเลย

โถเอ้ยเธอครับข้องใจไงเธอไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน
มันไม่มีสิทธิ์อะไรไปทำอะไรก็ไม่ได้เนี่ยนะคะ
เพื่อนบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
ก็ถูกเจ้าหน้าที่ถามนะเพราะว่ารักษณะเมาแบบนี้
ตำรวจก็บอกว่าข้อมูลที่ได้มามันก็เชื่อได้ยาก
ต้องไปถามคนอื่นซิข้อมูลมันตรงกันไหม
เพื่อนบ้านให้ข้อมูลตรงกันกับนางวารีพูด
บอกว่าที่เขาพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหมด
คุณตำรวจสถานภาพเขาตอนนี้เป็นคนตาย

ถามว่าเคยไปทำเรื่องอะไรไหมเคยไปร้องเรียนอะไรไหม
ญาติญาติบอกเคยนะไปร้องเรียนที่อำเภอ
แต่สุดท้ายก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น
ก็ผ่านมาสิบห้าปีแล้วสถานภาพเหมือนเดิม

ญาติญาติก็บอกว่าคุณวารุณีเนี่ยก็ชอบดื่มเหล้าเป็นประจำ

จำได้ทุกเรื่องเลยโดยเฉพาะความทุกข์ของตัวเอง
เรื่องนี้นะคะประหลัดผู้ใหญ่บ้านรับเรื่องไว้แล้ว
และจะทำการตรวจสอบที่อำเภอด่านซ้ายต่อไป